นี่ตำรวจเขาไล่ไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะ
จนได้ข้อมูลมาเอ๊ะที่โจรมันเข้ามามันขโมยหัวก๊อกน้ำที่เป็นทองเหลืองอะคุณ
จะเอาไปขายค่ะได้ราคา
แล้วกล้องวงจรปิดอันนี้ที่จะเปิดให้ดูนี่เขาจะจับภาพได้เลยนะ
ว่าโอ้โหนี่มาก่อเหตุกันเห็นไหมไม่ได้ไปล้างมือนะ
นี่มาเปิดเปิดเปิดเปิดหมุนนี่แหละเอาหัวก๊อกทองเหลืองไป

นี่มาก่อเหตุทั้งที่วัดทั้งที่โรงเรียนคิดดูละกัน
โดยเฉพาะโรงเรียนคือเด็กเข้าห้องน้ำวิ่งไปบอกครู
ครูครับครูคะก๊อกน้ำหาย

ก็นี่ไงคนนี้เนี่ยที่มาก่อเหตุเคโรงทูบ
หรือว่านายสุวิทย์สามไกรอายุสี่สิบปีค่ะแหม
เลือกแต่ละสถานที่ ห้องน้ำวัดอย่างนี้ห้องน้ำโรงเรียนแบบนี้
แล้วเขาไปก่อเหตุในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ก็จะไล่เปิดประตูห้องน้ำดูทีละห้องทีละห้องเลยนะ
แล้วเลือกนี่ไงเห็นไหมพอเปิดดูแล้วปั๊บ
ห้องไหนนะเป็นหัวแบบทองเหลือง
ก็จะเข้าไปใช้ไปก่อเหตุไปขโมยมานะคะ
ตำรวจก็แกะรอยไล่ล่าจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ

แล้วก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่เขาไปขโมยหัวกล้องน้ำทองเหลืองมาเนี่ย

ทีนี้คุยกับผู้กำกับสพบ้านโป่ง
ผู้กำกับบอกว่า พื้นที่อำเภอบ้านโป่งเนี่ย
ตำรวจได้รับแจ้งนะมีคนร้ายตระเวนขโมยก๊อกน้ำตามวัดตามโรงเรียน
มันเดือดร้อนเลยขยายผล
วงจรปิดก็เลยรู้แหละว่าคนที่มาก่อเหตุในเคโรงทูบนี้รูปร่างหน้าตาใส่เสื้อผ้าเป็นยังไง
แล้วคุณเชื่อไหมตอนที่ไปจับกลุ่มในเคค้นตัวเขาเจอยาบ้าห้าสิบเมตรจ่ะอยู่ตรง
ไม่ได้อยู่ที่ตัวหรอกแต่อยู่ที่เบาะเบาะมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ทีนี้ตัวในเคก็สารภาพว่าผมอะขโมยก๊อกน้ำไปก็ไม่ได้เยอะนะ
แค่เจ็ดสิบหกตัวเอง มันจะไม่เยอะได้ยังไง ไม่ได้เยอะเหรอ
สี่ห้าตัวหัวก๊อกน้ำนะเอาไปขายได้เท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ฮะ ร้อยห้าสิบเองอะ ครับ นี่แหละเอาเงินที่ได้ก็ไปซื้อยาบ้า
เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จะไปขายร้านรับซื้อของเก่า
อุ๊ยฟังให้ดีเลยนะร้านรับซื้อของเก่าถ้าเกิดคุณรับซื้อ
คุณเข้าข่ายความผิดรับของโจรด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนเอาหัวก๊อกน้ำทองเหลืองมาขายหลายๆหัวเนี่ย
ถามให้ดีสังเกตดูให้ดีก่อนแล้วนี่ไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของในเคโรงทูบเนี่ยนะ
เขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษมาไม่เท่าไหร่เอง
ดังนั้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเวลากลางคืนนี่ต้องให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ